ไข่ สด ให้เยอะค่ะ ใหม่ งงไปหมดเลย
ปกติ
ทางนู้นสดนะ ให้เยอะ ไม่ไม่

ใหม่ให้เยอะ ใหม่ เอาใหม่สิอะสด ให้เยอะ ให้ไม่ผัดสดเพราะว่าทุกวันนี้ไม่สดแล้ว ด้วย

ฉันเติมมาเต็มนะจ๊ะฟอร์มาริวอะ

ใสเนอะ อ่า ฉลองวันหยุดหรือเปล่าคะ

วันหยุดเพราะว่าเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระราชินี

เราไปเรื่องของคุณชัดชาติแล้วกัน
วันนี้วันหยุดแต่ก็ไม่หยุดทำงานแม่
วันนี้คุณชัชชาติมีโอกาสเจอมธหนึ่งแล้ว

อดเจอนายกแต่วันนี้เจอมธหนึ่งแล้ว
แล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวจะไปหาบิ๊กป้อมด้วย อ๋อเหรอคะ

ต้องทยอยทำงานร่วมกันกับทุกฝ่าย

มันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นตรงหน้าสารอาญารัชดา
ตรงนี้เนี่ยเขาจะชอบเรียกกันว่าโค้งอาถรรพ์

แล้วคือเหตุการณ์นี้ตายห้าศพนะ

คือคนที่เสียชีวิตก็คือคนที่นั่งด้านหน้า

ส่วนคนที่นั่งแคปด้านในสองคนบาดเจ็บ
เป็นผู้หญิงทั้งคู่และหลังกระบะเสียชีวิตอีกสามศพ

เบื้องต้นเขาบอกว่าน่าจะเป็นการขับรถเร็วกว่าที่กฎหมายกำหนด
เพราะว่าเข็มไมค์มันค้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะนะคะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาเรียกขานกันว่าเป็นโค้งอาถรรพ์
มาตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะเนี่ยมาแล้วเอาวันนี้ใส่เสื้อสีม่วงด้วย

เบื้องต้นก็บอกว่าปัญหาหลักเนี่ยถ้าเอาอุบัติเหตุแค่ครั้งนี้เนี่ย
ปัญหาที่เกิดขึ้นน่าจะเป็นเพราะหนึ่งขับรถเร็ว
ก็คือฝนมันตกก็เลยทำให้ถนนลื่นแล้วก็เลยเกิดอุบัติเหตุ
เดี๋ยวต้องมาไล่ดูเพราะว่าตรงจุดนี้ที่เป็นโค้งอาถรรพ์

คุณไอ้ใหญ่วิลาวันไปด้วยพี่สาวฉันอะ
เอาเหรอคะ อืม นั่นไงพี่ใหญ่อะ ใส่อืม คนไหนคุณแม่หนู ข้างหลัง
แต่โค้งเนี้ย เอ่อ รูปรูปแบบถนนมัน ใช่รูปแบบถนนมันมันมีผลให้เป็น อย่างนี้ป่ะ อะไรคะ อ๋อ อ๋ออ๋อ มันเป็น บาง คนก็บอกเป็นโค้งโค้งอาถรรพ์ โอ๊ยเธอ ไอหรือเปล่า อืม ไม่เป็นไรเขานี่แล้วไม่งั้นแหละ
ถ้าเรารอดมาถึงขนาดนี้ก็ช่างมันเถอะเนาะ ขออภัยค่ะ
เล่าต่อ อย่ามองหนูแบบนั้น
ไม่บางทีน้ำมูกมันไหลมันไหลย้อนไปข้างหลังแอร์มันเย็นแอร์มันเย็น
แล้วก็มีการตรวจสอบว่าเดี๋ยวต้องมาทำงานร่วมกับแต่ละพื้นที่แหละว่าไอ้โค้งอาถรรพ์ที่ว่าเนี่ยจริงๆอะมันเกิดจากอะไรบางที

เขาบอกว่าอาจจะมีการจำกัดความเร็วตรงหน้าสารอาญาก็ได้

อาจจะจำกัดว่าไม่เกิน๑๒๐กิโลเมตรต่อชั่วโมง
หรือว่าอาจจะไม่เกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง

การที่ประชาชนเรียกตรงนี้ว่าโครงอาถรรพ์

เป็นความเชื่อที่ดีเพราะอะไรรู้ไหมคะ ถูกต้อง จะได้ระวังตัว

ให้แบบระมัดระวังไม่ต้องใช้ความเร็วเกิน
กว่าที่กฎหมายกำหนดหรืออะไรแบบนี้แต่ก็
ใครหยุดชัชชาติไม่หยุดนะจ๊ะ มาไวเคลมไว ฮะ เออเขาออกกำลัง กาย คุณชัชชาตินมใหญ่เนาะ นม เขาเป็นคนเล่นฟิตเนสตลอดเวลา ตี สี่เขายังวิ่งออกไปฟังกันสักนิดนึงฮะ คือถ้าดูเนี่ยเข้าใจว่าที่แจ้งเนี่ย

ซึ่งก็ขับเร็วกว่าเร็วกว่ากำหนดแล้ว
สมมติว่ากำหนดมันแปดสิบกิโลเมตรในชั่วโมงใช่ไหม

เรื่องความเร็วก็เป็นเรื่องหนึ่งที่มันเร็วมาก
ประกอบกับผมว่าทางโค้ง
แล้วก็ผิวซึ่งอาจจะแบบมีลักษณะของ

แล้วก็อาจจะเป็นเรื่องที่ฝนตกมาพอดีช่วงนี้

ผมว่าก็คงต้องก็คือต้องเอาดูสามองค์ประกอบนี่แหละ

ต้องกำจัดจำกัดความเร็วให้ชัดเจนเลย
มีป้ายบอกความเร็วที่ป้ายเนี่ยบอกว่าลดความเร็ว

คนเสียชีวิตตรงเนี้ยเขาก็เลยเชื่อว่าจะมีต้นไม้ไง

มันเยอะไปผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอก

เขาเรียกสมัยก่อนรัชดามันมีที่เที่ยวไง
จะกลับบ้านมันก็ไปเจอโค้งนี้กัน แต่ก็ห่วงท่านผู้ว่าเนอะ เกิดอุบัติเหตุกัน
เพราะว่าท่านผู้ว่าเนี่ยเหมือนไม่ค่อยได้พักเนอะ
ฝนฟ้าตกด้วยเป็นห่วง อ๋อแต่ปกติเขาเป็นคนตื่นเช้าอะเนาะ
ตื่นมาวิ่งสวนลุมทุกวันเลยแกเป็นคนติดออกกำลังกาย
ขยันมากเลย เป็นคนติดออกกำลังกายมากมากนะฮะ
สิ่งหนึ่งเรื่องที่เราอยากจะคุยกันเมื่อวานเนี้ย ปรากฏว่าคนไปถามนายก อ่า
ว่าผู้ว่าน่ะมาพบหรือยัง นายกก็แอบจะงอนงอนนิดนิด
เขาไม่มาพบก็เรื่องของเขา อุ้ย ว่าเขาอาจจะพูดธรรมดาหรือเปล่า
พี่มดอาจจะแค่แบบเอ้ยก็ไม่เป็นไรเผื่อเขาต่างคนต่างทำงานอะไรอย่างนี้ไหม
ต้องให้ความเป็นธรรมกับนายกด้วยนะพี่มด เออพี่ให้ความเป็นธรรม
เราไม่มีสิทธิ์ไปให้ความเป็นธรรมหรือไม่ให้ความเป็นธรรมค่ะแต่เมื่อวานเนี่ย
นายกเขาพูดเลยว่าไม่มาก็ไม่เป็นไรเรื่องของเขา อืม
ทุกสำนักข่าวนำเสนอหมดเลย ว่านายกเขาบอกเอ้ย ค่ะ
ทำไมไม่มา นะเรื่องของท่านสิ น่ะ อารมณ์ประมาณไหน อืม อุ้ย
คือคนก็ไปสัมภาษณ์คือเอาง่ายตัวแกเองก็นั่งอยู่ที่ประชุม
โดนด่ามาสามวันติด นักข่าวก็ไปถามอีกว่า
เนี่ยผู้ว่ากรุงเทพเนี่ยมาพบนายกหรือยัง อ่า นะฮะเรื่องของท่านสิ
เพราะท่านต้องไปพบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก่อนอยู่แล้ว อ่า
ปรากฏว่าวันนี้เขามีการทำบุญวันเฉลิมถูกต้องไหมฮะ
ก็มีการทำบุญทำอะไรกันแล้วก็คุณชาติชาติ
เขาก็บอกเลยว่าประเด็นทีมหน้าห้องเนี่ยเสริมภาพลักษณ์หรือวางยุทธศาสตร์รัฐบาลหรือเปล่า
พลเอกว่าปรับสื่อใหม่ก็ดีแล้วล่ะนะนี่เมื่อเช้านี้เขาตักบาทกัน
วัน เฉลิมปรากฏว่าเป็นครั้งแรกนะฮะ ที่ผู้ว่าชัชชาติได้เข้าไปสวัสดีมทหนึ่ง ค่ะ
นี่ไง อืม บิ๊กบิ๊กป๊อกนี่ ซึ่งเขาจะต้องดีลกันหลายๆเรื่องเหมือนกัน ใช่เพราะว่าจริงๆมหาดไทย
ก็คือกระทรวงที่ดูเรื่องของภายในทั้งหมด เพราะฉะนั้นผู้ว่ากทมก็คืออยู่ under มหา
อย่างแบบเต็มเต็มมาแหละ นะฮะแล้วที่สำคัญเนี่ยเดินไปหาคุณศักดิ์สยามชิดชอบด้วย เออ
คือเดินไปไห้รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องทั้งหมด
อันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยว ค่ะ
คือเอาง่ายเป็นการแสดงให้เห็นเลยว่าคุณชัชชาติ
เพราะอ่อนน้อมถ่อมตนที่จะไปไปสวัสดีรัฐมนตรีที่เจ้ากระทรวงอะ
ก็คือพร้อมทำงานร่วมกับทุกคนนั่นแหละ เห็นไหมฮะ
เพราะอะไรวันนี้สิ่งที่คุณชาติชาติเขาหาเสียงไว้คืออะไรฮะ
ลดค่าเดินทางของคนกรุงเทพ
อันนี้เป็นหนึ่งนโยบายที่เขาพูดมาเลยว่าโอเคล่ะ

เพราะว่าอย่าลืมว่ามันไม่ใช่อำนาจของกรทม.
อำนาจอยู่ที่ อยู่ที่ นี่แหละกระทรวงคมนาคม ส่วนกลาง
เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งมันก็เป็นนัยยะเหมือนกันว่า

มธหนึ่งเนี่ยคือมหาดไทยดูภาพรวมอยู่แล้ว

ไปไหว้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย
ไปไหว้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ก็เกี่ยวกับทางการเดินรถเดินทาง

ซึ่งวันนี้จริงแล้วเนี่ยนะครับเขาก็บอกเลยว่า

มันก็ต้องมีนัดมีอะไรเนอะทำนัดนะ

ต้องเรียกผมเข้าไปหาครับผมถึงจะกล้าไป
อยู่ดีเนี่ยให้ผมเดินเข้าไปหาท่านนายกเลย

จะเข้าพบพลเอกอนุพงศ์หรือยัง
คุณชาติชาติบอกผมไปแนะนำตัวแล้วครับ

ไปใช้ในเรื่องภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้าง

คือบอกผมไม่ยอมไปหานายกไม่ใช่นะ

คือถ้าถ้าจะไปพบคือท่านก็ต้องประสานให้เราไปหาถูกไหม

คือมีข่าวว่าชัชชาติไม่ยอมไปหานายกไม่ใช่เลยครับ

เพราะมันเป็นการรายงานตรงกับท่านไง

ดีเราบอกว่าจะไปขอพบท่านนายกก็ไม่ใช่เรื่องอะถูก
ว่าเราเป็น ท่านทักทายอะไรไหมคะ?

รถไฟสายสีเขียวส่วนท่านอนุพงศ์ก็บอกเดี๋ยวจะไปคุยกับท่านวันจันทร์ตอนบ่ายครับ
ไม่เอาไม่พูด

ก็คือสรุปว่าอยู่จะให้เดินหนุ่มไปทำ
แล้วบอกเอ้ามาพบนายกขอเจอหน่อยอย่างนี้

ให้นายกเรียกเข้าไปพบถึงจะไปได้
อันนี้คือความหมายในฐานะผู้น้อยที่คุณชัชชาติบอกนะคะ

อ้าววันนี้ขออนุญาตเล่าอีกหนึ่งเรื่องได้ไหมน้อง ค่ะ
เกี่ยวกับสลากดิจิทัลว่า
นี้สองล้านสี่แสนหกหมื่นใบเลยนะฮะ
จริงแล้วเนี่ยไหนเราพูดถึงเรื่องการเมือง

มีคนฝากว่าแม่ดื่มน้ำอุ่นเยอะค่ะวันนี้

บางคนมดเล็กบอกตรวจเป็นกล่องก็ไม่เจอนะมดดำว่ะ

เออเนี่ยบางทีไม่ได้พักผ่อนแต่ปวดหัวอะไรไหมล่ะไม่นะ

จะตรวจยังไงแล้วเนี่ย แห่จมูกหรือแห่รูอื่น

ทำไมจะขึ้นก็ต้องขึ้นวันนี้แล้ว ไม่ติดหรอกอย่าติด

ว้าย ว้าย

มดดำต้องรักษาตัวนะลูก

โอเคครับไปขอรบทรงชาติกันสักแป๊บหนึ่งครับ
มาดูเรื่องต่อเนื่องกันหน่อย
เมื่อวานนี้เราเล่าเรื่องดราม่าเพจหมามะเร็งไปใช่ไหมคะ

บอกว่าโอ้โหไปต่อไม่ไหว
มีเคสเยอะแยะมีหนี้มากมายยอดบริจาคก่อนเนอะ
แต่สุดท้ายไม่เคยเอายอดออกมาบอกว่าได้เท่าไหร่

ล่าสุดวันนี้มีความเคลื่อนไหวจากอีกหนึ่งเพจ

เป็นมูลนิธิเป็นองค์กรในการดูแลพวกแบบ

ก็มีส่วนในเรื่องของกฎมงกฎหมายเยอะ
คือจากดราม่าเพจไอ้หมามะเร็งเนี่ย

มงแอดมินอะไรก็ไม่ได้ใช้คนเดียวกัน

เขาบอกจะดำเนินการตามกฎหมายในพรบคอมพิวเตอร์

เสื่อมเสียชื่อเสียงความกันแกล้งต่างใดนะคะ
ว่าเพจหมามะเร็งมีเบื้องหลัง
มายังไงเป็นใครจากไหน
เขาบอกว่ามันมีข้อสังเกตคือเหมือนเพจอะ

วันหนึ่งชื่อหนึ่งอีกพักหนึ่งเปลี่ยนชื่ออีกแล้ว
เพราะว่าเหมือนเบื้องต้นที่ลองไปสืบดู
กับเพจนั้นเพจนี้อีกเหมือนกันเลยไม่รู้ว่าตกลงแล้วเงื่อนงำมีไหม
ที่มาที่ไปชัดเจนแค่ไหนนะคะ
ซึ่งเขาบอกว่าจริงการเป็นมูลนิธิเนี่ย
ทุกบาททุกสตางค์ที่มาจากการบริจาคของประชาชนคือสิ่งสำคัญที่สุด
จำเป็นต้องมีใบเสร็จในการแสดงรายจ่ายทุกกรณี
ออกมาชี้แจงว่าไม่เกี่ยวข้องจะดำเนินคดีตามกฎหมาย
แล้วก็เรียกร้องให้ทางเพจหมามะเร็งเนี่ยชี้แจงถึงความโปร่งใส

เรื่องนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรเขาก็ออกมาให้ความคิดเห็นเหมือนกัน
เพราะว่าเขาบอกเขามีโอกาสได้คุยกับคุณหนูนาเจ้าของเพจหมามะเร็ง

สิทธิ์ของคุณหนูนาที่เป็นเจ้าของเพจหมามะเร็งเนี่ย

เพราะฉะนั้นจริงเป็นสิทธิ์ของเขาที่ไม่จำเป็นจะต้องมานั่งแจกแจง
ทรัพย์สินรายรับรายจ่ายหรือว่ารายได้ก็ได้
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีการเปิดรับบริจาคเนี่ย

ต้องชี้แจงรายรับรายจ่ายในแต่ละเดือนเพื่อความโปร่งใส

มันไม่ใช่เงินของคุณที่ได้มาด้วยการทำธุรกิจไง

ตอนนั้นช้อนที่มีการเหมือนกับรับบริจาคอะไรหลายอย่างกัน
แต่สุดท้ายแล้วเงินที่ได้ไปดัน
ช้อนก็หายไปเลยเหมือนกันซึ่งถ้าถามว่าดูจากกรณีใกล้เคียงสองอันนี้แล้วเนี่ยถามว่า
มันจะเข้าข่ายผิดกฎหมายผิดได้สามพรบเขาบอกว่ามีทั้งพรบ.
ในเรื่องของเรื่องการช่อโกงเรื่องควบคุมการเรียรัย
แล้วก็พรบคอมช่อกงเนี่ย ข้อหานี้หนักนะคะ
แล้วก็เป็นข้อหาที่ไม่มีการลดหย่อนโทษด้วย ฉ้อโกงประชาชนคือข้อหาที่หนักมากๆจริงๆ
เพราะฉะนั้นอันนี้อาจจะต้องมีการตรวจสอบกัน
ถ้าคุณไม่สามารถมานั่งชี้แจงได้ว่ารายรับรายจ่ายแต่ละเดือนที่ได้จากการบริจาคมันคือเท่าไหร่ยังไงกันแน่
ซึ่งสถานที่ที่เปิดดูแลสุนัขก็ไม่ได้ขึ้นทะเบียน
เรื่องนี้เจ้าของเพจชี้แจงบอกว่ายังขออนุญาตไม่ผ่านก็เลยต้องเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อย
ทนายรณรงค์ก็เลยแนะนำว่าเอาอย่างนี้เพื่อความโปร่งใสจริงเพราะว่าตอนนี้เนี่ย
เขาบอกล่าสุดเมื่อวานนี้ที่เราเล่าคือเขาบอกเขาจะยุติเพจใช่ไหมคะไปต่อไม่ไหว
แต่ยังไม่ได้ปิดบัญชีรับบริจาคนะคะเพราะเขามองว่าเขาบริสุทธิ์ใจทำไมเขาต้องปิดบัญชีด้วย
นายรณรงค์ก็เลยชี้แจงว่าเอาอย่างนี้ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงแจกแจงออกมารายรับรายจ่ายแต่ละเดือน
ใช้ออกไปเท่าไหร่ใช้ไปเคสไหนและได้มาเท่าไหร่แจกแจงมาเพื่อให้คนเนี่ยเข้าใจชัดเจนตรงกัน
เพราะเขาบอกว่าปัจจุบันเจ้าของเพจที่ยังไม่ได้ปิดบัญชีเนี่ยนะวันแรกที่โพสต์เนี่ยมีเงินในบัญชี สองหมื่น บาท
แต่วันนี้มีอยู่หนึ่งล้านแปดแสน โอ้ คนก็เลยใช่ ล้านแปด สองหมื่นกลายเป็นล้านกว่า
คนก็เลยอยากรู้ว่าแล้วตกลงเงินไปไหนเงินอยู่ไหนออกไปเคสไหนบ้าง
ยังไงก็โชว์ที่มาที่ไปหน่อยเนอะ
ยุติเดินต่อไม่ไหวแล้วผ่านไปสักชั่วโมงกว่า

บอกไม่รอดอีกขอรับบริจาคอีก
มันวนไปวนมาอยู่แบบนี้ค่ะ
แล้วคือ บัญชีคุณมีเงินอยู่ล้านแปด

อะไรที่มันคงคังแจกแจงให้ประชาชนเขาเข้าใจ
เพราะว่าเชื่อเถอะคนยินดีสนับสนุนอยู่แล้ว
คนเราใจบุญจะตายเราก็อยากช่วยเหลือ
เพียงแต่ว่าคือขอให้เงินที่เราใช้ออกไป
มันถูกจุดประสงค์จริง อืม นั่นแหละค่ะ ดราม่า ถูก ยากนะ ใจ คืออย่างถามว่าอย่างที่กรณีว่า
พอดีทำไมโอนเร็วจังเลยอะไรนั่น
คือเราก็อยากช่วยไงอืมแต่ก็

จากนี้จะจะบริจาคหรือให้ใครก็จะต้องคิดหน้าคิดหลังอีกแล้ว
กลายเป็นว่าคนอยากทำดีก็จะต้องมานั่งระแวงว่า

เหมือนกับเราใส่บาทพระ หรือยังไง
เหมือนกับใส่บาทพระเวลาที่เราจะถวายสังขทานด้วยอยากจะเอาของที่ดีที่สุดใส่ใช่ไหม
ใช่แต่ก็อันนี้อยู่ที่อยู่ที่ความสุขใจด้วย
แต่ว่าอย่างที่บอกถ้าคุณตั้งตัวเป็นมูลนิธิ

เนาะถ้าเกิดชี้แจงด้วยก็ทุกอย่างก็จะบริสุทธิ์ดูแบบไม่โปร่งใสไม่มีอะไร
มันก็จบ ใช่นะคะ เออ
ก็ทำทุกอย่างให้มันชัดเจนโปร่งใสก็แล้วกันมันจะได้ไม่เกิดข้อคอรหา
มันก็บางทีมันมีนะอย่างเพื่อนอย่างเพื่อนเนี่ยเคยไปช่วยเกี่ยวกับการแพทย์
เขาขอบริจาคอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ซื้อให้เรียบร้อยแล้วเอาไปให้
ก็ลงรูปว่าให้แล้วเขาก็ด่าเรา
บอกว่าลงทำไมเขากำลังมีคนเข้ามาบริจาคเขาอยู่อะไรอย่างนี้
เขาไม่อยากหยุดรับมีอย่างนี้ก็มีค่ะ
ทางคนที่ให้ก็งงว่าคืออะไรอย่างนี้
เออเนี่ยมันนะ
เขาก็รับเหมือนยอดมันไหลเข้าไปดูแลเขาอยู่ดี
มาบอกว่าได้ของหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ย ด่าด่าด่า โอ้ยไม่ กลายเป็นว่า ด่าด้วย อย่างนี้น่าตบปาก จริงๆ

มดดำบอกแหละถ้าเราคิดจะทำบุญก็จบตรงที่เราทำ

เนี่ยอัตมาจะสร้างจุติอีกสี่ห้าหลัง
แล้วก็อัตมาจะสร้างแบบว่าสะพานไปเดิน

เออฉันถามกี่คนเนี่ยแหละ

ห้องนึงบางทีเขายังต้องอยู่สี่ห้าคนเลย
เป็นพระลดละเลิกแล้วเนี่ยกุฏิมีอยู่กี่หลัง
อ๋อมีอยู่แล้วสี่หลัง ก็ไม่ลำบากนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ พี่มดดำด่าพระเหรอ
ก็สอนไง หารือ
สอนนั่นแหละ เออเขาใช้ว่าอะไรนะ ปรึกษาหารือ
หาลือแล้วจะสร้างทำไมมีพระอยู่เจ็ดคน
พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น อ้าวก็เราพูดความจริงอะ

ถ้าถึงเวลาที่นี่อะไรศักดิ์สิทธิ์เหรอ

เออถ้าที่นี่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอะเนาะ

อาจจะพูดถูกป่ะฉันก็คงไม่บาป
ถ้าถึงเวลาถ้าสมมุติเราเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงอะ อ่า

ก็ไม่รู้ก็ถ้าสมมุติคิดตักกะจริงดี

อาจจะเป็นเผื่อพระบางคนทุดงมาจากต่างจังหวัด
แล้วจะมาขอจำวัดนี้อย่างนี้ไหมหรือในอนาคต

แต่หลังขนาดตัวเองเป็นคนที่แบบเออชอบสร้างนู่นสร้างนี่อะไรอย่างนี้นึกออกป่ะ

แต่วันหนึ่งไปเห็นปุ๊บเออฉันอ่านคนคอมเมนต์อะ

พี่เป็นคนที่เสพติดคอมเมนต์ตั้งแต่ตั้งแต่โดนทัวร์ลงเนี่ยต้องขอบคุณทัวร์นะ
ลงมา วันนั้น แล้ว ชีวิตเนี่ยทุกวันก่อนนอนจะอ่านคอมเมนต์ เพราะอะไรรู้ป่ะ รู้ว่าทุกคนน่ะที่กินเงินเดือนเราไม่มีใครกล้าด่าเราหรอกคุณแม่สวยคุณแม่เลิศคุณแม่ดีแต่ คอมเมนต์มันคือความจริงที่เขาด่าเราไงนึกออกป่ะ ปรากฏว่าอ่านปุ๊บพี่มดดำคะบ้านหนูอะอยู่กันสี่คน ลำบากเอามันก็ช่วยให้เราปรับตัว ปรับ ตัว อืม อืมอืม อืม มากเลยค่ะหนูเนี่ย ก็ทุกคนก็ก็ดูอะบ้าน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

ต้องขอบคุณทัวร์นะต้องขอบคุณทัวร์นะต้องขอบคุณทัวร์นะต้องขอบคุณทัวร์นะต้องขอบคุณทัวร์นะต้องขอบคุณทัวร์นะต้องขอบคุณทัวร์นะต้องขอบคุณทัวร์นะต้องขอบคุณทัวร์นะต้องขอบคุณทัวร์นะต้องขอบคุณทัวร์นะต้องขอบคุณทัวร์นะต้องขอบคุณทัวร์นะต้องขอบคุณทัวร

พี่มดอะสองงวดติดแล้วอะรอบแรกที่อยู่

แล้วก็ออกแล้วก็อีกงวดหนึ่งที่บอกว่าเลขอะไรอะ
ไม่ฉันไปท้าเธอ อืมฉัน อ๋อ ท้าอีกแล้ว

คือฉันน่ะไปยกปู่อือลือที่สร้างไว้อะ

ปรากฏสร้างไว้ปุ๊บฉันก็อีพอยต์กับอีซันยกอะ

ยกไม่ขึ้นต้องใช้คนยกเป็นสิบสิบคนยก

พวกมึงก็คิดดูว่าเหล็กไปตากแดดอยู่

ด่ามันไปชุดเลยอีซันโดนด่าเลยอะ

จริงอืมปรากฏว่าตอนย้ายศาลอะอืมฉันก็ย้ายไปอยู่ศาลเนี้ย
เขาบอกว่าสารเราเราคิดถึงศาลอะ เนี่ยไปศาลนี้เขาทำให้เข้าใจว่าอะไรรู้ป่ะ
สารจริงจริงสารเก่าจริงจริงนะแองจี้ที่ฉันไปตามหา อืม
ไม่มีอะไรเลย คือชาวบ้านอะก็คือคนที่เขาหาปลาในบึงโขงหลง เรียบเรียบ
อ่าเขาสร้างขึ้นมาแล้วก็ไม่เคยมีปู่อือลือด้วย
เขาก็ไหว้ดินไหว้ทรายไหว้ไหว้ ไหว้ธรรมชาติ ไหว้ธรรมชาติ อืม
ไหว้ไหว้รากไม้อะไรอย่างเงี้ย ฉันก็เลยไปตั้งให้เขาเว้ยอืม
แล้วฉันบอกเนี่ยถ้าตั้งถูกอะ ก็ขอให้แบบเลขอะไรอยู่แถวเนี้ย
ให้คนบอกสิว่าถูกก็ถึงออกมาเป็นเลขสองศูนย์ได้ไง บ้าบอเนาะ
จริงไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ บ้าบอจริงเลยอะ แมวฉันออกลูกสี่ตัวตายสองตัว
อ้าว สองศูนย์ สี่ศูนย์ ไม่ทันออกไปแล้วอะพี่ผัด อืม
ซื้อก็สิแม่ ถูกกันหมดเลย ถูกถูกกันหมดเนาะ เสียใจมาก
ทีมสตูดิโอฉันถูกหมดฉันดีใจมากแล้วคนแบบแอดไลน์เข้ามาแบบถูกกันเยอะมากเลยอะ
ไม่ได้นึกถึงพี่มดคนแรกเลยพอพอออกมาบอกบอกศูนย์สองแบบ ทำไมไม่ซื้อ เขาหรือว่า ขออีกได้ไหม
เพราะหลายคนแบบ แกให้ฉันลาไหมล่ะฉันจะไปจุดอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เผื่อท่านสื่อสารได้ไม่ต้องลาหรอก
ให้ฉันลาไปไหว้ไหมล่ะฉันอยากจะไปอยู่นะ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายรัฐมนตรี
เขาเปิดเผยอย่างนี้วันแรกของการจำหน่ายสลาก
ดิจิทัลผ่านแอปพลิเคชันเป่าตังค์เนี่ย ปรากฏว่าสิ่งหนึ่ง
มันสร้างความพึงพอใจกับผู้ขายเป็นอย่างมากเลย
โดยยอดจำหน่ายสลากวันแรกนะฮะ สามารถจำหน่ายไปได้สองล้านกว่าใบอะ โอ้โห เยอะมาก โอ้ สองล้านสี่แสนหก
ใบจำนวนคนซื้อ ลอตเตอรี่นะ
ขายได้สองล้านเท่าไหร่นะคะ สองล้านสี่แสนหกหมื่น
สี่ใบสี่ใบเออก็ปกติที่คนซื้อกันอยู่แล้ว

ก็ส่วนมากเขาสองใบเลขคู่เขาไม่ค่อยซื้อ

เริ่มที่สองเนอะเริ่มที่คู่นึงเริ่มที่คู่หนึ่ง
นี่ผู้ประกาศไทยรัฐซื้อกี่ใบรู้ไหม
ซื้อสิบใบยี่สิบใบ อุ้ยสุนัข
เธอไปเจอนู้นอีปุ๊กโกะเนี่ย ปุ๊กโกะมะตูมเนี่ย

ใช่สุนารีก็ซื้อเยอะ
มันคุ้มไหมคือหนูว่าอยากรู้เวลาซื้อเยอะแล้วแบบ

ไม่ได้อันนี้ต้องบอกนะคะว่าการพนันไม่ดีทุกอย่างแม่

เขาบอกแปดสิบบาทจะทำให้ประโยชน์ทั้งผู้ซื้อ
แล้วก็ส่งเสริมตัวแทนรายย่อยของผู้ขายเนี่ย
ให้สามารถวางขายในแพลตฟอร์มต่อไปได้
โดยไม่ต้องเสียเวลาแล้วก็เสียค่าใช้จ่ายในการเดินทางเลขขาย
ยืนยันว่าทั้งหมดไม่ได้เป็นการมอมเมา
เพราะปัจจุบันประชาชนซื้อสลากตามแผงจำหน่ายอยู่แล้ว
ก็สามารถซื้อได้แบบไม่จำกัดจำนวนอยู่แล้ว
และสลากทุกใบเป็นของตัวแทนรายย่อยทั้งหมด

ก็คือเขาก็เอาขึ้นเอาขึ้นแพลตฟอร์ม
ว่างั้นเถอะ อุ้ยมดดำแล้วพวกเดินขายทำไงอะจะ

เขาก็อยากให้คนเดินขายไปใช้แพลตฟอร์มได้ไงแม่
ก็คือคนเดินขายต่อไปนี้ก็ไม่ต้องไปเดินให้ร้อนให้เหนื่อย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

จ้ะ ชาวบ้านชาวบ้านบ้านชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย
ไปออกนอกไปหน่อยตกเย็นเขาหน้าจอแล้วค่ะ
แต่วันหนึ่งเขาก็ต้องเปลี่ยนอะเอาจริงเหมือนอันนี้

ปัจจุบันนี้ประชาชนซื้อสลากตามแผงจำหน่ายเนี่ย
ก็สามารถซื้อได้แบบไม่จำกัดอยู่แล้ว
และสลากทุกใบเป็นของตัวแทนรายย่อยหมด
รวมถึงขอให้ประชาชนมั่นใจว่าคนขาย
ไม่สามารถนำสลากที่มีคนซื้อไปแล้วมาขายซ้ำกันได้ด้วย
เพราะสลากใบนั้นจะหายไปจากแผงของร้านเลย
แล้วก็ย้ายไปอยู่ในระบบคนซื้อทันทีเลย

ก็ได้มีการแชร์ภาพนี่ทุกวันนี้คุณดู

เกงในกรอบไหมคะ น้อง เดีย เนี่ย
ปกติเราเห็นถนัดนางกวักชุดไทยแปลก
เป็นนางกวักตัวอ้วนถูกต้องป่ะใช่ค่ะแต่นางกวักอย่างนี้เกิดจากท้องพ่อท้องแม่
ยังไงบ้าง มือข้าง เออ อ่า ชุดแหวกอก หน้าอกใหญ่ๆแฟน เพจอาจารย์โจ้คุ้มมนเสน่ห์
เยอะเลย

อาจารย์โจ้คุ้มมนต์เสน่ห์
โดยนางกวักสร้างขึ้นเนี่ยจากเรซิน

หนูอยากรู้ว่าในมือข้างมือข้างซ้ายถืออะไรคะ

เออ ด่าเลยไม่ด่าใคร

อ๋อเหรอ อ๋อมันเป็นเรซินมันเหมือนมันเหมือน

คือ สามสีนี่ไง

คือหนูอยากรู้แค่ว่าในมือข้างซ้ายที่มันเหมือนแบบเป็นโถเนี่ยถืออะไร
ไอ้ลูกกลมที่มันอยู่ตรงกลางระหว่างขาเนี่ยมันคืออะไร

มีถุงเงินถุงทองมีมีอะไรนะ

อันนี้อยากรู้จริงไม่ได้แบบอะไรนะ

แต่หน้าตาก็ไม่เหมือนลูกแก้วมันเหมือนลูกเหล็กป่ะ

แล้วมือข้างซ้ายที่ถือโถนั่นโถอะไรอะ

แต่ข้อดีของแบบนี้คืออะไรรู้ไหม

คิดในแง่ดีเพราะอย่างนี้มันมันจะนับถือยังไง
เออนั่นสิแล้วคือเอาไว้กวักเรียกอะไรคะเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์

ทางเพจได้ลบโพสต์ไปแล้วว่าแม่เขาบอกอย่างนี้ อ๋อลบแล้ว แปลว่าแปลว่ามี feedback เยอะแน่เลย ใช่ไหม อืม ก็เหมือน

ชาที่มันเป็นนั้นน่ะแล้วแป๊บนึง
ก็หายไปแล้วนะ ออกมาออกมาเขาเรียกว่าอะไรนะเออใช่ออกมาลองกระแส ไม่แต่เขาบอกไม่เขาเขาบอกเขาออกมาเสร็จแล้ว

ทัวร์ลงไงแต่ถามว่าบางคนเขาบอกว่าเขาเขาเอามาจากต่างประเทศ
ถามว่าความคิดสร้างสรรค์มันมีแต่บางทีโดนทัวร์ลงก็ต้องรีบเก็บ

กลัวมันจะบานปลายไปกว่านี้อะไรอย่างนี้ ยุคนี้

อย่างอารมณ์แม่นางกวักคนก็นับถือเยอะก็มีที่มาที่ไปนะ

ที่ดังกว่าที่ราชบุรีกันที่มิสแกนเอามาทำเป็นชุดไง

ใช่ไหม อะมาค่ะ

เวลาเก็บศพน่ะก็คือเขาก็เป็นเรื่องปกติแล้วล่ะ

แต่ทีนี้ที่เขาเอาข่าวนี้มาเล่าให้ฟังเนี่ย

เรื่องนี้สำคัญว่าต้องให้ความสำคัญ

คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะหน่วยกู้ภัยสยามรวมใจ

เจ้าหน้าที่กู้ภัยเขาก็ทำการเก็บ
เรียบร้อยแต่ทางญาติของน้องที่เสียชีวิตเนี่ย
เขาบอกว่า อยากให้ช่วยเอาศพเนี่ยไปส่งนะคะบำเพ็ญกุศลให้หน่อยที่นครราชศรีมานะคะ
เพราะว่าทางญาติเขาไปรออยู่ทางนู้นนะคะทีนี้ทางกู้ภัยก็เลยแบบประมาณว่าเอาได้
ได้คนตายก็ตายแล้วก็เลยทำตามคำขอร้องแต่ว่าจู่เนี่ยนะคะมันเกิดความสิ่งผิดปกติเกิดขึ้น
เพราะว่าทีมงานกู้ภัยเนี่ย ทีมงานนะเขาเห็นภาพเงาดำมานั่งร้องไห้นะคะอยู่บริเวณหน้ารถค่ะ
ส่วนตัวเขาเองเนี่ยน้องคนที่ลงเนี่ยเขาบอกเขาไม่เห็นเขาไม่ได้ยินอะไรนะคะ
แต่ว่าอย่างนี้ประมาณตีสามเขาเห็นเองละมีเงาดำเนี่ยนะคะมานั่งอยู่ที่เตียงเขา
แล้วก็บอกว่า เขากลับบ้านไม่ได้นะคะเพราะว่าเชือกเนี่ยไม่ได้เอามาด้วย
หมายถึงเชือกที่ใช้ผูกคอเขาอะนะคะให้กู้ภัยเนี่ยช่วยไปเอาเชือกนั้นน่ะ มารวมกับศพเขาด้วยได้ไหมอะนะคะ
ทีนี้กู้ภัยฟังอย่างนี้ก็เอ๊ยังไงดีอะไหนคนตายก็ขอแล้วอะนะคะ
บางคนอะเชื่อพวกนี้เขาเอามาทำของทำอะไรกันอย่างเงี้ย อย่าขายกันเลยเราก็ไม่รู้ว่าเขาบอกถ้าขายไปแล้วอะ มันมีคนมาซื้อแน่นอนเมเอ้ยเออมิ้น คือซื้อไปปุ๊บเราก็ไม่รู้เขาก็เชื่อว่าถ้าสมมติเอาไปอะ จะ เหมือนกับมีคนฆ่าตัวตายอืม
เหมือนไปสะกดวิญญาณเขาไว้หรือเปล่าแล้วเขาไม่ได้ไปผุดไปเกิดอะไรอย่างเงี้ยตัวเอง กำลังคิดว่าเราจะต้อ
ใจร้ายขนาดนั้นเหรอสมมุตินะเขาแบบเสียชีวิตไปแล้วอย่างเงี้ย
คือคือเราจะต้องไปแบบเอาวิญญาณเขามาเป็นธาตุรับใช้เอาไปเล่นของทำ
คือ ไม่สงสารเขาเหรอ อันนี้สงสัย
แต่มันก็ไม่ใช่ของที่น่าเก็บไหมเอาจริง
เราอยากเก็บของคนตายจริงเหรอบอกคนอื่นด้วยนะ
ที่แบบเราไม่รู้จักอะแล้วเราไม่ไม่กลัวหรอว่าวันหนึ่งเขาจะมาแบบ
แต่คนที่ขอซื้อเขาก็คืออยู่ในสายอาชีพนี้ใช่ไหมมดดำ
ไม่รู้ว่าแต่ก็แบบเหมือนเหมือนลูกน้องตัวเองอะ
วันที่รู้มาเพราะว่าอีกวันนึงบอกเนี่ยครับมีคนมาขอซื้อเลย

คือในหมู่บ้านเขาก็จะรู้กันใช่ไหมบ้านไหนตายอะไรต่างจังหวัดน่ะ

กูก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติเสร็จแล้วอะพ่อมึงจะได้ไปเกิดหรือเปล่า
สมมุติคนที่เขาเล่นของเป็นจริงอะแล้วเขาเอาไป
ก็ดึงไว้อย่างนี้อะไรอย่างนี้เหรอคะ

เนอะอย่าไปซื้อเลย
ปล่อยเขาไปเถอะ อันนี้เพิ่งเคยได้ยินเหมือนกันนะ

ไปค่ะ

มิถุนายน กัญชาไม่ผิดแล้ว ค่ะ ปลดล็อก
แต่มีคำถามหนึ่งนะอยากจะบอกกับทุกท่านเหมือนกัน

หลายคนที่ตอนนี้ไปลงทุนเกี่ยวกับกัญชา

เราปลูกไว้ใช้เองไว้เป็นผงชูรสไว้เป็นเอออะไรนะ

เอาง่ายไปตากแห้ง

เป็นใบชาอย่างเงี้ยอืม
แล้วต้มกินโอเคมันช่วยคอเลสเตอรอลเบาหวาน

แต่ทั้งหมดขอเตือนคุณอย่างเป็นทางการว่า

เหมือนกันอ๋อสองสองคมสองคม

เขาสกัดแบบโมเดิร์นนะ เขาไม่ได้สกัดแบบหม้อหุงข้าว
ที่เราสกัดกันนะ ต้องสกัดในแล็บอะไรอย่างเงี้เนอ
เขาเป็นแบบระบบปิดดีดีฟาร์มปิด เขาบอกว่าโอเคเรา
ดูอันนี้ เขาเชื่อเลยว่าถ้าสมมุติวันที่เก้ามิถุ
นายนเนี่ย ทางรัฐบาลควรจะฟังด้วยนะฮะอันนี้จริงแล้ว
ถ้าปลูกกัญชากันเยอะเชื่อไหมว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์จะเจ๊งหมด
มันเยอะไปใช่ไหม ไม่มีตลาดใครอะคำถามง่ายว่าวันนี้
ไม่มีตลาดรับ ใช่ ขายไข่ ไหนตอบก่อนว่าที่ไปขายไข่ ถูกแล้วได้มาตรฐานตามที่สากลเขายอมรับไหม ไม่ใช่
ผู้ซื้อเขาต้องการคุณได้มาตรฐานพอไหม

คุณจะใส่ปุ๋ยเคมีหนัง

ที่สำคัญเนี่ยอันดับต้นของประเทศไทย

คนรวยอะเขาก็ปลูกไปก่อนแล้วไหม

แล้วเขาก็ทำเป็นแบบว่าโรงเรือนกันเสร็จหมดแล้วถูกต้องไหมใช่

อีกไม่นานเขาบอกเลยฮะ
ทุกวันนี้กัญชากิโลละเป็นหมื่นจริงไหม

ถ้าสมมุติเป็นอย่างนี้กันต่อไปนะ จะเหลือกิโลละไม่ถึงพัน แน่นอนก็เป็นตามกลไกของตลาดอันไหนถ้ามี demand supply เยอะมันก็ต้องถูกไปธรรมดาถูกไหมเนาะ คือมีคนอะ
เคยพูดมิ้นฟังว่าจริงๆแล้วว่าไอ้เรื่องกัญชาเสรีเนี่ยเปิดเอาไว้

บ้านเราคือประเทศเดียวและประเทศแรกที่ปลดล็อกกัญชา

เขาปลดล็อกกันมานานแล้วเขามีวันกัญชาโลกกันด้วยเนี่ย
เขาก็มาได้อย่างแบบ มันก็เป็นหนึ่งใน แต่เรายังไม่ให้ entertain
แต่ขอเตือนอย่าเหอะปลูกกัญชาเพราะแค่มันจะปลดล็อก
เอาแค่พอตัวเพราะกันเราหมดตัว
เพราะบางคนปลูกหวังรวยใช่ไหม
เอาแค่พอตัวลูกเพราะกันเราหมดตัว
ก็คือทำเกินไปทำเป็นอุตสาหกรรมก็หมดตัวไง

ใส่อาหาร ให้เป็น กระใสน่ารักน่ารัก

เชื่ออย่างนะถ้าปลูกอะ
วันนี้ คุณต้องไปดูอีกตัวผู้ตัวเมีย
เอาดอกมันทำอะไรสกัดตรงไหนอีกนะ
ใช่เพราะมันต้องไปสกัดไอ้ตัวที่เป็นสารเสพติด

อย่าระวังหมดตัวเพราะวันหนึ่งอย่าทำกัญชาให้ราคาเท่ากับใบกะเพรา

มา อืมแล้วพี่มดพี่มดแบบพูดเรื่องนี้มานานมากแล้วอะ

สมมุติพี่จะทำที่บึงการอย่างนี้นึกออกป่ะ

แต่ว่าถ้าพี่ทำเป็นแบบทำเป็นเป็น

ก็ไม่นิดหน่อยก็คือสามล้านกว่าจะได้คืนได้กี่ปี
ถ้าสมมุติเราจะเอาแบบว่าที่เขาซื้อเราไปทำยาได้

เราคิดดูว่าอันนั้นเขายังไม่ให้โดนดินเลย
ใช่เออจริงเพราะมันพิถีพิถันกว่าที่เราคิดเนาะ
ฟังแล้วปุ๊บก็เลยคิดว่าเออจริงเหรอวะ
ไอ้คนที่เขาบอกปลูกปลูกที่จะบอกจะปลูกปลูกปลูกกันอะ

แต่วันนี้ขอพูดเลยฮะว่า
สำหรับญาติพี่น้องของทุกท่านเนี่ย
ที่เคยโดนคดีกัญชามาก่อน
มีกัญชาในขอบครองเสพกัญชาเนี่ย

ราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่กระทรวงสาธารณสุขเนี่ยระบุชื่อยาเสพติดให้โทษประเภทห้าเนี่ย
วันที่เก้า เก้ามิถุนายนนี้ส่งผลให้การผลิตนำเข้าส่งออกจำหน่ายเสพ
หรือมีไว้ในครอบครองกัญชาซึ่งพืชกัญชาเนี่ย
จะไม่มีความผิดอีกต่อไป นะครับ
ให้ผู้ที่ได้กระทำการนั้นพ้นจากการเป็นผู้กระทำความผิด
ออกมาขอให้ลดน้ำบนด่วนเลยนะ เพราะถือว่าซวยรดน้ำมนต์
จะมีคำสั่งวันที่เก้ามิถุนายน
เพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ต้องขังฮะ
ให้ได้รับประโยชน์ทางกฎหมายมากที่สุด

ดำเนินการจัดส่งคำร้องของผู้ต้องขัง
กระทำความผิดเกี่ยวกับพืชกัญชา

ไปยังสารออกหมายจับแล้วก็จำคุกแก่ผู้ต้องหาเนี่ยนะฮะ

เฉพาะคดีพืชกัญชาคดีเดียวนะฮะ เฉพาะ คดีเดียว
กัญชาคดีเดียวเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ยาบ้าคุณยังต้องอยู่ต่อ ยาบ้าอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะคะ
คุณต้องไปต่อนะยาบ้า ให้ตรวจสอบ
แล้วก็จะส่งรายชื่อไปที่ศาล
เพื่อปล่อย ออกหมายปล่อยตัวโดยเร็วที่สุด

คนที่มีความผิดเกี่ยวกับกัญชาเนี่ย
ที่อยู่ในความรับผิดชอบของกรมราชธรรม
มีทั้งหมด สี่พันหนึ่งร้อยสาม คน
แล้วก็อยู่ในระหว่างพิจารณาคดี

อืมเจ็ด เอาเป็นว่าตอนนี้ที่ต้องเตือนก็คือมันจะเริ่มมี

แต่ก็ให้ระวังมิจฉาชีพเผื่อบางคนวิ่งมาหาครอบครัวว่าอุ๊ยเนี่ยตอนนี้เขาก็จะปลดล็อกกัญชาแล้วเนี่ยฉันวิ่งให้ได้
อันนี้ราชธรรมก็เลยขอเตือนว่ายื่นทุกอย่างผ่านราชธรรมราชธรรมนี่แหละจะเป็นคนช่วยเอง
ไม่ต้องไปหลงเชื่อคนนอกคนอื่นที่เขาจะมาหลอกเงิน
เผื่อเขาไปหวังว่าให้ช่วยอย่างนี้

แต่อย่างนี้ตอนนี้แม่ค้าก็ออกมาโอดครวนกันแล้วนะคะว่า

เตรียมเอาไว้ขายแล้วก็ไม่เคยได้นั่งเลย
ขายดิบขายดีขายดิบขายดี เพิ่งกลับ

คุณจะเห็นหมูยอที่เขาทำแฮนดเมส

เพราะผักเขาให้เกษตรกรที่อยู่ริมโขงทั้งหมดปลูก

ร้านอาหารเมื่อก่อนจะมีร้านปลาแม่น้ำโขง

เขาจะมีขนมแบบวิถีชาวบ้าน

เอาของมาจากจีนจากอินโดจีนอะไรอย่างนี้

แม้กระทั่งเงินอะ
เงินที่จะส่งลูกเรียนยังไม่มีเลย
ใช่ค่ะเนี่ยเป็นอย่างนี้เลยเงียบเหงาอย่างนี้
แบบไปนะคะเพราะว่าหวังว่าวันหนึ่งลูกค้าเนี่ย

แล้วมันมีต้นทุนเนอะ
เห็นใจจริงสวยนะดูสิ

แล้วคุณไปถ่ายรูปกับพญานาคป้ายพญานาคคู่
โถเมื่อกี้สวยมากเลยอะ อืมนะแล้ว
เช้ามาคุณไปกินไข่กระทะสด

หรือแม้กระทั่งครั้งนี้ไปไปลองชิมไข่นกกระทา

มันจะเป็นวิถีที่แบบว่าของอาหารเวียดนามที่เราไม่เคยกินกันมาเยอะ

จริงหรือไข่กระทะหรือก๋วยจับยวนอย่างนี้
ฉันไปลองชิมสี่เจ้าอะมันไม่เหมือนกันสักเจ้า

คือมันเป็นวิถีชาวบ้านหรือแม้กระทั่งไอ้เส้นก๋วยจั๊บใช่ไหม

มีโอกาสไปหมูยอ นี่ไงช่วงนี้หยุดยาวอะใช่ไหมคะ ใครผ่านไปไปไหว้พระใสหน่อยแล้วว่าตลาด

เอามิ้นพาไปต่างประเทศกันหน่อยละกัน
เรารู้จักประเทศตุรกีกันดี

แต่ว่าอย่างของตุรกีเนี่ยถ้าภาษาอังกฤษเนี่ย

เคยคุยกับเพื่อนฝรั่งพูดถึงประเทศตุรกี

คือบางทีบริบทมันใกล้เคียงกันใช่เขาก็เลยรู้สึกว่าแบบ
ไม่ได้แล้วแหละเราจะเป็นประเทศไก่งวงไม่ได้
เขาบอกว่าถ้างั้นขอเปลี่ยนเหตุผลที่เปลี่ยนเพราะว่า
เขาบอกว่ามันออกเสียงใกล้เคียงกับภาษาตุรกี
จริงในการเรียกชื่อประเทศเขาข้อที่หนึ่ง
ที่สองเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับชื่อประเทศเขาด้วย
และข้อสุดท้ายอันนี้วงนอกเขาวิเคราะห์กันว่า
เหมือนจะมีนัยยะทางการเมือง
ในการเปลี่ยนชื่อประเทศครั้งนี้แต่ว่า

ทุกชาติต้องเรียกเขาว่าตุรเกียนะคะ
ปกครองประเทศมาเกือบ ยี่สิบ ปี
จริงถ้าไปเห็นสินค้าของต้องเรียกเขาตุรเกียแล้วแหละ
ถ้าไปเห็นสินค้าที่นำเข้าหรือว่าผลิตจากตุรเกีย
เขาเริ่มมีการเปลี่ยนชื่อสินค้าจากตุรกีเป็นตุรเกีย
หลายอย่างแล้วก่อนที่จะมีการประกาศอย่างเป็นทางการ

พอเป็นคำว่าเกียร์ลงเกียร์อย่างนี้นะ
คือมินว่าเราอาจจะเคยชินเรายังติด

แต่ว่าต่อไปนี้ก็อาจจะต้องเคารพในการเปลี่ยนชื่อเขา
ต้องเป็นแบบเอออยากไปเที่ยวตุรเกียจังเลย

เอาแล้วแต่คนอย่างอันนั้นอย่างพม่าเขาเปลี่ยนเมืองหลวง

มาดูพลังงานหมุนเวียนหน่อยนะคะ
ปัจจุบันคุณผู้ชมค่ะประเทศไทยเราเนี่ยนะคะ
ก็หันมาผลิตไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนมากขึ้นนะคะ

เช่นแดดน้อยอาจจะเก็บไฟไม่พอ
หรือถ้าฝนตกไม่มีแดดให้เราเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาถึงบอกว่ามันยังมีข้อจำกัดอยู่
การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผเนี่ยนะคะ
ก็เตรียมระบบไฟฟ้าเพื่อรองรับพลังงานหมุนเวียนไว้ให้ค่ะ

ระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่

เพื่ออะไรเพื่อลดความไม่แน่นอนของพลังงานหมุนเวียนครับจะทำหน้าที่เก็บไฟฟ้าที่ผลิตจากพลังงานหมุนเวียนได้
จากพลังงานหมุนเวียนไว้แล้วก็นำไปใช้ในช่วงที่มีความต้องการไฟฟ้าสูง

มีนะครับที่สถานที่ไฟฟ้าแรงสูงชัยบาดานจังหวัดลบบุรีเนี่ย
หรือบำเน็ตนรงที่จังหวัดชายภูมิเนี่ยเขาก็เริ่มใช้กันแล้วนะฮะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นก็อย่างที่พี่มดบอกเลยมันจะเป็นระบบการกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่
แล้วก็เชื่อมเข้ากับระบบส่งกำลังไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
คนไทยก็จะสามารถใช้ไฟฟ้าจากพลังงานหมุนเวียนได้อย่างมั่นคง
คือไม่ต้องกลัวว่าแบบอุ้ยวันนี้ฝนตกแดดออกไม่ต้องมานั่งลุ้น
คือมั่นใจได้ว่าเราสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าหมุนเวียนตรงนี้ได้แน่
และที่สำคัญที่สุดอันนี้คือจุดเริ่มต้นที่ดีมากนะคะ
เพราะว่าในอนาคตเนี่ยทางกรฟภเองเขาตั้งใจเดินหน้าพัฒนานวัตกรรม
ถ้าทำแบบนั้นได้เราหันมาใช้พลังงานหมุนเวียนแบบนี้ได้เนี่ย
รับรองว่าคนไทยก็จะมีอากาศที่สะอาดแล้วก็บริสุทธิ์ในการหายใจในแต่ละวันได้ดี ขึ้น อืมช่วย

เรา ควบคุมครับแต่ก็ลงทุนมันยังแพงอยู่
คือณตอนเนี้ยแต่ในอนาคตมิ้นเชื่อว่าในอนาคต

แล้วพอคนมาเริ่มเยอะ

มันจะยิ่งถูกลงพอถูกลงปุ๊บ

ในอนาคตอันใกล้มินว่าเรา สะดวกขึ้นนะ

ไฟสูงมาก

คุณแม่มดดำพร้อมเผยเลย ใครคือนางเอกหน้าแหก ใครอะนางเอก คนนั้น

เอกหน้าแหกแบบไปขอช่องนึงจะเล่นเพราะว่าแบบเบื่อฝั่งนู้น
เอกเยอะไปหมดอย่างเงี้ยอยากจะย้ายช่องปรากฏว่าเขาบอกไม่รับข้อเสนอให้กลับไปที่เดิม

ไปค่ะ แม่มา

อยู่ก็มีเรื่องราวให้ชาวเน็ตตามสืบกันอีกแล้ว
ตกใจเลยแม่ อุ้ยเกินไปหรือเปล่า
บอก แองจี้ทาบอก
หลังจากมีข่าวมาว่านางเอกวิกสามอยู่มามากกว่าสิบปี
ละครเพิ่งมีออนแอร์เกิดน้อยใจช่อง

ตัดสินใจไม่ต่อสัญญา

อืมรูปนี้เขาเอารูปจริงมาแล้วทำเป็นเงาใช่ไหม

แอบตึกขึ้นตึกสูงฝั่งอโศก เชื่อง่ายนะเราเนี่ย ตึกสูงฝั่งอโศกตึกอะไรแม่
มีตึกเดียวไหม แต่ไม่ใช่แต่อย่าลืมว่าแกมมี่เขาแบ่งเป็นอะไร
ของพี่ถาใช่ไหมตอนมีนพีชยามีนพีชยามาจากช่องเจ็ดก็มาอยู่กับพี่ถา
ค่ะพี่ถาก็เล่นกับไบท์ไอ้วีน วีนถูกป่ะของพี่ถาเขาเอานางเอกมาเยอะนะ
ถ้าขึ้นไปอีกชั้นหนึ่งก็เป็นของพี่ป้อน พี่ป้อนก็เป็นช่องวันไหนจะมีคุณบอยอีกล่ะ
ถูกป่ะแต่ละคนก็ทำละคร ขึ้นตึกสูงฝั่งอโศกอะแม่
แต่ก็มีตึกเดียวแหละแล้ว ก็มีของ Netflix ที่เขาทำส่งป้อน Netflix อีก
แต่มันก็ตึกพี่ตึกเดียวไง ก็คือตึกก็ตึกนั้นมีมีหลายแผนกไง
เพราะฉะนั้นถามว่าไม่แปลกตอนนี้ดาราทุกคนก็มากันหมดอยู่แล้ว
เขาก็แบบอิสระอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อู้ก็ฉันเห็นมากันหมดดาราทุกคนก็
ใครมาใครมาบ้างมาหมดที่ว่าใครมา อ่าอ่า โอเคภูมิภูมิก็มาแล้ว
เชื่อไหมอีกหน่อยนะไม่มีสังกัดอีกหน่อยนะเราว่าไปได้หมดอะ
เด็กน้อยควรจะมีเด็กสักยี่สิบกว่า
ยี่สิบกว่าถ้าอายุคุณเกินสามสิบห้าปุ๊บอะ ไม่ต้อง
อย่าไปมีสังกัด ไม่ต้องมีสังกัดแล้ว ต้องแล้ว
ถูกป่ะก็โชว์ไปด้วยความฝีมือแล้วอะ
ถ้าสมมุติอายุเอางี้อายุเกินสามสิบก็น่าจะคิดแล้วด้วย
อันนี้จริงพูดไม่รู้เดี๋ยวตัวคนตบปากหรือเปล่าไม่รู้ว่า

เอาแบบผู้จัดการมาดูแล ไม่เด็กช่วงที่ทำยังไงก็แล้วแต่
ถ้าสมมุติมีสังกัดสังกัดก็จะดัน
ถูกต้องป่ะ ป้อนงานให้อย่างนั้นอยู่แล้ว ป้อนงานให้
แต่ถ้าวันหนึ่งอายุคุณมากกว่าสามสิบ
แล้วอย่างนี้จะมีสังกัดไปทำไมวะ

จริงคือจริงถ้าอยู่ได้นานขนาดเนี้ย

เพราะว่าวันนี้เข้าวงการกันไม่ใช่เหมือนพวกเราพวกเรายี่สิบเอ็ด
เด็กทุกวันนี้มันเข้าแต่สิบกว่านะ สิบกว่าแสดงว่าเขาสิบกว่าปีอะถ้าคนมัน ใช่ใช่ค่ะ ทีนนะ
คือสามก็มาเยอะแล้วมิ้นท์ชาลิดาก็มาแล้ว
ยังไม่พูดไปเรื่อยหรือเปล่า เอาแล้ว เอาแล้ว

มึงผ่านก็มึงรู้อยู่แล้วมึงชอบมาแอปสามกูเนาะ

หนูจะรู้ได้ยังไงคุณแม่วันวันหนูก็ทำงานอยู่ ของพี่ชอตอย่างเงี้ย
พี่ชอตเปิดละครทีละสี่สิบเรื่องเนี้ยนางเอกจะเอาที่ไหนมาเล่นน่ะ

คนที่ไม่ success เปล่าแต่คนที่แม่พูดเขาอาจจะมาอยู่ได้แล้วทำงาน

บอกให้ถูกปฏิเสธให้กลับไปที่บ้านเก่าเนี่ย

อย่าเข้าตึกห้าโมงนู่นเห็นนั่งคุยไลน์กับพี่ป้อนตลอด

ก็ไม่ต้องเอาง่ายคือกว่าจะเข้าตึกก็ตั้งกี่โมงแล้วล่ะ
เข้าตึกเย็นแต่เส้นสายไปตั้งแต่เช้า
บ้าก็ไม่รู้แล้วว่าใครอยู่
ต้องมีอีมโนกว่าจะเข้าตึกอีมโนเข้าบ่ายสามแล้วเดี๋ยวนี้
อีมโนอีเข้เข้าบ่ายสามนะ

หรือคนที่ลงเพจเนี่ยเขาไม่รู้หรือเปล่าว่าที่จริงเขารับไปแล้ว

มิ้นคือเอาง่ายนะ
ดาราถ้ามันมากกว่าสามสิบกว่า
วันนี้คือโอเคอยู่ช่องสามเขาจะมีแบบว่ากรอบของเขา
ช่องสามช่องเจ็ดเขาจะมีกรอบของเขา

ของลูกคุณภัยบูลอะฟ้าใหม่อะ เขาก็ไปทำ ค่ะ
ที่ผ่านมาใช้ดารากี่ร้อยคนอะ เยอะมาก ไม่แต่แต่
มองอย่างนี้ช่องเขาก็มีละครเยอะนะ
เขามาทำไมที่นี่ไหม อัน นี้มันมีแพลตฟอร์มไง

คุณเซ็นช่องสามช่องเจ็ดอะคุณไปเล่นแพลตฟอร์มไม่ได้นะ

แต่ตอนนี้คนเริ่มมองหนทางว่าแบบ

ทีวีแต่ว่าเราจะออกไปทางแพลตฟอร์ม

นี่ นี่เล่นทุกช่องนี่ อะไร

ถ้าสมมุติสิบปีอย่าเอามาเทียบกับเรา

ค่าตัวแม่ผัดบางทีแพงกว่าพระเอกนางเอกอีกนะ

แต่ขออย่างเดียวไม่ผ่านว่าลดให้ตอนนึงแบบ

เอ้ยนี่ไงเน้นเน้นปริมาณ

ของน้องเคนเขาแบบคล้ายกับว่าเป็นสัญญาว่า
ถ้าละครเขาจะให้ที่นี่แต่งานอีเวนต์ไม่เกี่ยวไง

นะนี่
ต้องบอกว่ามิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ย
สาวไทยทุกคนหัวใจเป็นสีชมพูฟูโตมาก

หมอช้างเปลี่ยนลุคเลยนะถ้าใครหมอช้างเปลี่ยนเป็นแบบวัยรุ่นอะ
เนี่ยโบกมาเดินมาเดินแฟชั่นของหลุย
แล้วปรากฏว่าโอ้โหทุกคนอิจฉาพี่บอยบอยปกรณ์มาก
เพราะว่าแบบได้ถ่ายรูปแล้วโบกอมมองกล้องอะไรอย่างนี้
แต่ประเด็นคือตอนนี้โบกอมมากลับเกาหลีใต้ไปเรียบร้อยแล้ว

เขามาวันวันเดียวมาร่วมงานมาร่วมงานแล้วก็กลับเลย

เจ้าตัวเนี่ยลงคลิปความประทับใจต่อแฟนชาวไทย

สวัสดีครับผมดีใจมากที่ได้มาพบเพื่อนที่เมืองไทย

ผมเริ่มต้นเดือนมิถุนายนได้ดีเพราะทุกคนเลย
ไว้เจอกันใหม่ดูแลตัวเองด้วยขอให้ทุกคน

เอเอกลับมา เขาเพิ่งมีเขาเพิ่งมีแฟนมีต
น้องมดดำค่ะแบมแบมน่ารักจังเลยค่ะอะไรอย่างนี้

แต่งหน้าเฉยไหมหรือว่าแต่งรูปด้วย
แต่งรูปด้วยสิ แต่งทุกสิ่ง เอาเหรอ เดี๋ยวนี้แต่งอย่างนี้ทุกลุคล่าสุดไปงานรับปริญญาก็แต่ง

หมดเวลาแล้วครับเรากลับมาเจอกันใหม่วันจันทร์
ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ส่ไข่ สดกว่าไทย ใหม่กว่าเดิม